ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสมาไลฟ์กันอีกหรือเปล่า
นะฮะเอามาดูกรณีที่
คุณศิระเจนจาคะนะฮะเขาบอกเขาขับ
รถกลับมาจากชนบุรีพาลูกน้องไปกินอาหารทะเล
แล้วลงมาปรากฏว่าทำมือแบบนี้
คุณผู้ชมดูว่าเป็นการบกมือท่าไหน
ทำบกมือบ๊ายบายนักข่าวเฉยเอาผมจะเล่าให้ฟัง
พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์นะฮะ
ท่านผู้ประคับการตำรวจจราจรครับเปิดเผยกรณีที่โลกออนไลน์นะฮะ
แชร์ภาพนายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐ
จอดรถบนทางด่วนแล้วก็ลงมาชูมือสัญลักษณ์
วันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาว่าเบื้องต้นได้ส่งหนังสือไปถึงนายศิระแล้ว
เพื่อเรียกตัวมาให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวน
ตามภาพที่ปรากฏว่าจริงหรือเปล่าทำทำไมนะ
หากไม่มีเหตุผลเพียงพอตำรวจจะดำเนินคดีครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังนายศิระชี้แจงแบบนี้บอกว่า
โอ้ยวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
เขาพาทีมงานไปกินอาหารทะเลที่อ่างศิลาชนบุรี
ขากลับมันต้องลงด่วนดินแดงไงแต่ตอนนั้นรถกระตุกฮะ
คุณศิราบอกรถกระตุกความร้อนขึ้น
คนขับเลยต้องหยุดรถบนทางด่วนกระทันหัน
เขาก็ต้องลงจากรถเพื่อจะรอซ่อมรถ
ทำข่าวการชุมนุมอยู่ก็เลยโบกมือทักทายนักข่าว

เราไม่ได้ชูให้ผู้ชุมนุมนะเราชูให้น้องนักข่าว
เพราะว่าทีมข่าวเนี่ยเรายังรู้จักหลายคนครับ

ถ้าถ้าจะชูจะชูห้านิ้วก็หาว่าเดี๋ยวเราจะไป

เราก็ไม่เอานะ
ดูอย่างเนี้ยเป็นสัญลักษณ์เป็นเป็นมิตรกับน้องนักข่าวไปครับรถเป็นทีแล้วก็เอ่อคนขับแล้วบอกว่าต้องตัดสินใจต้องเจาะเดี๋ยวมันจะมันจะเครื่องมันจะ มันจะน็อก
ส่วนการชี้แจงกับบกจรนั้นนะฮะ
ประสานพูดคุยแล้วก็ชี้แจงว่ากรณีดังกล่าว
รถมันเกิดความร้อนเลยต้องจอดรถแบบฉุกเฉินนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้ว่ากล่าวตักเตือนก่อนนะครับ
แต่ถ้ามีความผิดจริงนะครับก็จะถูกปรับ